เดตสถานการณ์โควิดกับคนบันเทิงกันดีกว่านะคะ

เพราะว่ามีสองดาราสองท่านด้วยกันนะคะ
ที่หายป่วยแล้วก็กลับบ้านได้เรียบร้อยแล้วค่ะ

บอกว่ากลับมาก็คือโอ้โหกลับมาตกใจเลย

ตอนนี้สุขภาพก็เริ่มกลับมาเป็นปกติแล้วนะคะ

ว่าที่คุณแม่คุณหยาดทิพย์ราชปาน

เพราะอย่างที่ทราบเธอตั้งคันอยู่สี่เดือนแล้วเนาะ

หน้าตาสดใสเลยเห็นไหมล่ะโอ้น่ารักค่ะ
โดยหยาดทิพย์นะคะโพสต์ข้อความขอบคุณคุณหมอ
คุณพยาบาลพี่บุคลากรทางการแพทย์ทุกคนนะคะ

ขอบคุณที่รักษาเธอแล้วก็เจ้าตัวเล็กในท้องให้ปลอดภัยนะคะ
รวมถึงขอบคุณทุกกำลังใจที่ส่งเข้ามามากมายค่ะ
โดยต่อจากนี้นะคะอย่าต้องกักตัวแล้วก็พักรักษาตัวอยู่ที่บ้านนะคะ
พร้อมทั้งขอขอบคุณทุกกำลังใจทุกคนที่ส่งให้เธอด้วยนะคะ
ที่สำคัญค่ะส่งให้ทุกคนที่กำลังป่วยนะคะ
ให้หายป่วยในเร็ววันนี้ด้วยค่ะ
เรามาดูภาพรวมคนบันเทิงกันดีกว่าคุณผู้ชม
ตอนนี้นะคะยังรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลทั้งหมด ยี่สิบเจ็ด คนด้วยกันนะคะ

แล้วก็ตอนนี้รักษาหายแล้ว สิบเจ็ด คนนั่นเองตามภาพที่ได้เปลี่ยนแปลงไปคุณผู้ชม
แล้วก็ข่าวดีไปกว่านั้นนะคะก็มีหลายคนค่ะเตรียมตัวกลับบ้านนะคะ
เพิ่มขึ้นเลยมากหลายคนเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นคุณ
ลักษณานะคะกับลูก คุณเนียเคลียร์กับลูกนะคะ พี่เออัญชลี คุณนนทนนท์นะคะ คุณว่านวันวานเชอรีแล้วก็อีกหลาย
ท่านนะคะ ก็เดี๋ยวเราสอบถามนะคะ แล้วก็อัปเดตผ่านหน้าจอบันเทิงไทยรัฐเนี่ยแหละค่ะ